เรื่องของการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้เราจะนำเสนอร้านไหนน้องใบตอง
ไปดูเลยค่ะ ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นขนมนะจ๊ะ
ร้านนี้เก๋มากคุณผู้ชมดูนะ
เขาทำครัวซองวาเฟิลแล้วก็เป็นครัวซองพิซซ่า
คุณมีหลายเมนูมากเลย

เป็นตารางอะแล้วใช้แป้งครัวซองมีทั้งแบบคาวแบบหวานเลยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเมนูก็คือเป็นครัวซองพิซซ่าเป็นแบบครัวซ่า

โคโนมิยากิหรือว่าพิซซ่าญี่ปุ่น
ซ่าญี่ปุ่นหลายคนนึกออกว่ามันเป็นยังไง
ก็เป็นเมนูของเขาแล้วก็มีเมนูใหม่ของทางร้าน
ก็คือเป็นคอฟเฟิลช็อกโกแลตทราเฟิลนะคะ

ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลย

ใครจดไม่ทันถ่ายไม่ทันอยากจะสั่งไปทาน
อยากจะฝากร้านกับเราเข้าไปส่งข้อมูลได้ไม่ยากค่ะ

ให้ข้อมูลมาทางอินบ็อกซ์ของแฟน
เอาละฮะเราจะผ่านเรื่องนี้เรื่องของวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน
กับกิจกรรมฝากร้าน ในการช่วยเหลือคุณผู้ชมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า